มาดูเรื่องที่ต้องการได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนกันบ้างนะคะ
ผู้ประกอบการรถทัวร์ท่องเที่ยวไทย เสนอภาครัฐเลยบอกว่าตอนนี้อยากให้
กระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างหนักเลยค่ะ เพราะตอนนี้ทางด้านของผู้ประกอบการเนี่ยขาดสภาพคล่อง ลูกค้าลดลงไปกว่าร้อยละสามสิบเลยนะคะ เรียกว่าหนี้ท่วมกันเลยทีเดียว นายวสุเชษฐ์โสพลเสถียรนายกสมาคมผู้ประกอบการรถขนส่งทั่วไทย ผู้ให้บริการรถทัวร์ท่องเที่ยวเล่าให้ฟังค่ะบอกว่า ยอดผู้ใช้บริการ สี่ เดือนแรกของรถทัวร์ท่องเที่ยวปีนี้เนี่ยลดลงไปแล้วกว่าร้อยละสามสิบ
เพราะว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศซึ่งเป็นตลาดหลักมากกว่าร้อยละเจ็ดสิบ
รัสเซียก็ดียุโรปก็ดีเขาเดินทางมาไทยกันน้อยลง
ด้วยปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองภายในค่ะ ตอนนี้ผู้ประกอบการหลายรายก็ประสบ
ปัญหาสภาพคล่องกันเป็นแถวเลยนะคะเกิดภาวะหนี้เสียกันเป็นจำนวนมาก
เพราะฉะนั้นจึงอยากให้ภาครัฐช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศให้มากขึ้น
โดยเสนอให้กำหนดวันหยุดยาวล่วงหน้าอีกนะคะแล้วก็ระบุลงปฏิทินไปเลย
แทนการประกาศนโยบายล่วงหน้าไม่กี่สัปดาห์คนจะได้วางแผนไปเที่ยวได้
แล้วก็อยากที่จะให้ข้าราชการจัดอบรมสัมมนาภายในประเทศมากขึ้น
เชื่อว่าน่าจะทดแทนรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติที่หายไปได้ค่ะ